เรื่องของนักเรียนเนี่ยดิฉันมีอีกเรื่องหนึ่ง
แต่เรื่องนี้นักเรียนไปประท้วงผอคุณผู้ชมค่ะ
ที่บุรีรำค่ะผู้ปกครองนักเรียนเนี่ย
พาน้องไปแจ้งความโรงเรียนผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ยึดมือถือเข้าไปขณะที่เสียบแบตชาร์จโทรศัพท์อยู่นะคะ
แล้วล่าสุดตัวแทนนักเรียนที่ประท้วงก็ยื่นหนังสือขอสั่งย้ายผอ.
และตอนนี้ต้นสังกัดสั่งสอบข้อเท็จจริงแล้วค่ะ
นี่คือนักเรียนประท้วงคุณผู้ชม กลุ่มตัวแทนนักเรียน
โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดบุรีรัมย์ห้าสิบคน ถือป้ายประท้วงแบบนี้ค่ะ
ยื่นขอความเป็นธรรมถึงผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์
และขอสั่งย้ายผอโรงเรียนค่ะคือผู้ปกครองเนี่ยพาลูกชายอยู่ชั้นมสอง
ไปแจ้งความกับตำรวจสพหนองสองห้อง บอกว่ามือถือที่ชาร์จเอาไว้ในห้องเรียนหายไป
แล้วเขาใช้แอปตรวจสอบตำแหน่งก็รู้ว่ามือถือไปอยู่ที่ผอค่ะ
พอของโรงเรียนตัวแทนนักเรียนบอกว่าหนังสือที่ยื่นไปเนี่ย
เป็นเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมของผอรวมทั้งหมด สามสิบสาม ข้อ โอ้โห
นะคะก็มีเรื่องใช้อำนาจเกินกว่าเหตุอย่างเช่นห้ามนำมือถือไปโรงเรียน
อันนี้เขาบอกบางวิชาเขาก็ต้องใช้ค้นหาข้อมูล แล้วก็มีเรื่องการไว้ผมยาว
ซึ่งเขาบอกทางกระทรวงศึกษาธิการก็อนุโลมได้ให้ไว้ได้แต่ต้องรวบให้เรียบร้อย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือให้นักเรียนเนี่ยยืนตากแดดหน้าเสาธงนานเกิน
ไปนักเรียนบางคนถึงกับเป็นลมนี่ก็เป็นหนึ่งในสามสิบสามข้อนะคะ
ที่มีการเรียกร้องไปผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา
สืบสวนข้อเท็จจริงแล้วแต่ว่าต้องรอต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ
เบื้องต้นทางผู้มนุยการโรงเรียนที่ถูกกล่าวหา
ได้ทำรายงานชี้แจงกับทางต้นสังกัดแล้วค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้คือเขาเห็นมือถือวางชาร์จเอาไว้
แล้วกลัวว่ามือถือจะหายก็เลยเก็บเอาไว้ให้ก่อน
แต่วันต่อมาเนี่ยตนเองได้ไปประชุมและทำกิจกรรมหลายอย่าง
ก็เลยลืมแจ้งให้กับทางคุณครูทราบ
เด็กนักเรียนไปแจ้งความมือถือหายก็เลยเอามือถือไปมอบให้กับตำรวจ
แล้วยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะขโมยหรือลักทรัพย์ค่ะ